วัยรุ่น ต่างถิ่น ต่างหมู่บ้าน
โอเคองค์ประกอบครบแล้วแบ่งลาบแบ่งข้าวเหนียวกินกัน

ไม่ใช่ละมั้งเออ เปิดศึกนี่ใช่ไหม เปิดศึกงานหมอลำดักอริตีเลือดสาดนี่ใช่ไหม นี่ฮะ ที่ต้องบอกว่าดักอริเพราะว่าในงานเนี่ยตำรวจเยอะเจ้าหน้าที่เยอะก็เลยลอง
เลิกก่อน แล้วไปดักรอกันแล้วไปซัดกันยี่สิบกว่าคนนะ อ๋อ

หยุดหยุดหยุดนะ
หยุด หยุด
หยุด เอารถมา

มา ฮัลโหลมาฮัลโหล.
สงสัยจะหูตึงไม่ได้ยินกันเขาบอกให้หยุดหยุดไม่หยุดนะ

คนที่พูดคือแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกไปทำไมแกไปดูหมอลำด้วยเหรอ?
แล้วเห็นโอ้โหนี่ตีกันกลางถนนนะแล้วเป็นทางสาธารณะนะคุณผู้ชมฮะ ชาวบ้านเขาก็ใช้กันเส้นเนี้ย ก็ไม่หยุดเลยนะโอ้โหขนาดคนที่เจ็บล้มลงไปกองกับพื้นแล้วยังตีไม่หยุด สองกลุ่มนับรวม อืม
การแสดงหมอรัมที่ขำชะโนธตอนขับกลับบ้านเจอสองกลุ่มนี้ตีกันพอดีเลย
อุตส่าห์บอกให้หยุดก็ไม่ฟังกันสุดท้ายก็แยกย้ายกันไปครับ
แต่ยังไม่วายนะตอนท้ายเนี่ยมีโยนระเบิดเสียงดังปั้งตามหลังมาด้วย อืม
แล้วคนที่เจ็บก็นอนโอดโอยพี่น้ำแข็ง
หลังเหตุการณ์จบครับตำรวจสภดงเย็นมาเลย
มาตรวจสอบหน่อยเจอวัยรุ่นเจ็บสาหัสสี่คน
แล้วก็มีบางคนก็เจ็บเล็กน้อยไปก็เลยส่งตัวไปโรงพยาบาลให้แพทย์รักษาโดยด่วนเลยครับ
ทราบว่าทั้งสองกลุ่มนี้ไปเที่ยวงานหมอลำกันมา ค่ะ
ไปยืนเต้นหน้าเวทีนะ แล้วคอมเมนต์กัน อืม
ไปเต้นกันหน้าเวทีเขม่นกันยังไงวะ เออ เฮ้ยเต้น เขาเต้นท่าไหนนะ เออมันอยู่ที่ท่าเต้นแหละ
กวนเท้าเหรอเต้นเหยียบเท้าฉันเหรออะไร
แบบนี้เหรอ แล้วดูสิอาวุธที่เอาเข้าไปคือเขาก็
ในงานด้วยเหรอ ไม่มีการตรวจเลยเหรอ
จริงน่าจะมีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมากกว่านี้นะครับ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปได้รับข้อมูลว่า
ไม่ใช่แค่กลุ่มวัยรุ่นที่เขามีปัญหากันแล้วได้รับบาดเจ็บกันไปนะ
บางคนที่ไม่เกี่ยวข้องชาวบ้านโดนลูกหลงไป
ก็เจ็บเล็กน้อยไปครับเพราะว่าดันขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแถวนั้นพอดี
คนที่เจ็บสาหัสสี่คนคุณผู้ชมมีหนึ่งในนั้นนะ
อันนี้ไม่วัยรุ่นแล้วอายุยี่สิบเก้าแล้ว
ชื่อนายจักริดโดนมีดฟันแขนเข้าไปแล้วก็ฟันที่หัวเข้าไปหลายแผลเลย
ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครอบครัวเขาไม่ยอมนะ
ส่วนการดำเนินคดีตำรวจสืบทราบว่า
ทั้งหมดก็มาจากบ้านศรีเมืองเมืองไพรกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งมาจากบ้านอ้อมกอ
เคยมีเรื่องกันอยู่แล้วครับเคยหมางกันมาก่อน
พอมาเจอกันอีกรอบนึงแล้วก็ดื่มเหล้าไปด้วยไง

จากนี้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะขยายผล
ติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุทุกคนเลยนะมาสอบปากคำและดำเนินคดีให้ได้ครับ